เห็นคู่แข่งแบบนี้แล้วเอาไปซ้อมกันดีดีนะคะ ไปไปดูอีกเรื่องหนึ่ง

คราวนี้ไม่ขำแล้วมั้งแต่เป็นเรื่องที่น่าดีใจ
ขโมยคืนเดียวเนี่ยโอ้ยได้เจ็ดคันเลยนะคะ
ใช่ไงแต่ว่ามันดีใจตรงที่ว่ามีคันหนึ่งที่ได้มาคืนเพราะ
คนร้ายทิ้งหลักฐานเอาไว้หลักฐานที่ว่าเป็นอะไรคุณผู้ชมไปดูภาพกัน
ต้องต้องบอกเลยว่าขออภัยที่จะไม่สามารถให้คุณผู้ชม
ได้เห็นหลักฐานแบบชัดทำไมอะ

ฉันอยากเห็นหลักฐานจังเลย มันเป็น อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นทำใจไว้ก่อนต้องบอกอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของขโมยมาขโมยรถจักรยานยนต์
ตำรวจเขาก็ติดตามจับมาได้นี่นะคะเป็นคันของคุณณปพัฒน์สมใจไพรพฤกษ์
ผู้เสียหายสาววัย ยี่สิบสาม ปี ได้รถจักรยานยนต์ฟีโน่
หลังจากที่คนร้ายเนี่ยขโมยแล้วก็ไปทิ้งในป่าคือคันนี้

ซื้อมาห้าหมื่นบาทนะคะแต่ว่าถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยจากที่พักในตำบลพระธาตุผาแดง
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็มีคันอื่นๆด้วยนะคะ
ขโมยรวมกันไปสี่คันตำรวจไปตรวจสอบภาพวงจรปิด
ก็บอกพบว่าคนร้ายเข้าไปก่อเหตุตอนช่วงเกือบตี๒
วิธีการ เขาไม่ได้แบบใช้ง่ายนะเขาใช้น้ำกรดค่ะนี่แหละตัวนี้

อ๋อ หยอดเข้าไปใส่ในรูกุญแจรั้วแล้วไง มันก็กัดไง

อันนี้คือถ้วยใส่น้ำกรดเหรอคะ
ใช่เขาก็ทิ้งหลักฐานเอาไว้ด้วยแล้วก็พอทำแบบนั้นก็เข็นรถจักรยานยนต์ออกมา
ส่วนรถคันที่จอดทิ้งไว้ในป่าละม้อฝั่งตรงข้ามนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยละเอียดพบอะไรคะ

ง อันนี้ที่บอกว่าเป็นหลักฐานของกลางใช่ไหม?

มันก็อุจจาไปนิดนึงก็เลยไม่ให้ดูดีกว่า

ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่เขาแบบปลดทุกข์เอาไว้
แล้วเขาสันนิษฐานได้ด้วยเหรอว่าเป็นของคนร้าย

มันต้องเก็บไปพิสูจน์หลักฐานไหม
สันนิษฐานได้เพราะว่าจอดเออมันจอด
คือวางมันกองอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
ก็คาดว่าเออน่าจะกำลังปลดทุกข์แล้วชาวบ้านมาเห็น

เออโอ้โหก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ
ตรวจดีเอ็นเอประกอบลายนิ้วมือที่บนรถจักรยานยนต์ด้วย

เออแล้วก็มีการตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาในเวลาไล่เลี่ยกันนี้นะคะ
ตำรวจแม่สอดชุดเดิมก็ยังรับแจ้งด้วยว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์
โรงเรียนบ้านแม่กึ๊ดหลวงตำบลแม่กาสาสองคัน
แล้วก็ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่สามอีกคันหนึ่ง
รวมเป็นคืนเดียวนี่เจ็ดคัน
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเร่งสกัดจับตามแนวชายแดน
ว่าคนร้ายน่าจะขโมยแล้วก็ไปขายประเทศเพื่อนบ้านไงคุณ
เราต้องตรวจหาความจริง
ถึงแม้ว่าจะโดนขโมยไปแต่ก็แสดงความยินดีกับคนที่เขาได้ของคืนด้วย

ที่ทิ้งเอาไว้แล้วก็สุดท้ายก็คนร้ายหนีไปนะครับ ค่ะค่ะ